พาคุณผู้ชมขึ้นเหนือกันค่ะที่เชียงราย
ปรากฏว่ามีการจับยาเสพติดได้
คนที่จะนำไปส่งลูกค้าเป็นเพียงเยาวชนเท่านั้นเอง

และที่สำคัญยาบ้าที่จับได้เนี่ยนะคะกว่าสองแสนเมตรเลย
ปรากฏว่าเป็นยาบ้าที่ไม่เคยจับได้มาก่อน

เยาวชนชายอายุสิบสองปีแล้วก็สิบห้าปีค่ะ
ก็ถูกตำรวจภูทรจังหวัดเชียงรายจับพร้อมกับของกลางเป็นยาบ้าสองแสนเมตร

ซึ่งพันธุ์ตำรวจเอกจรันเริงธรรมรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายเนี่ย
แถลงบอกว่า ตำรวจประจำด่านตรวจปูแกงที่ถนนพหลโยธินสายเชียงรายพะเยา
เขาตั้งด่านตรวจตรายานพาหนะเพื่อป้องกันการกระทำผิดกฎหมาย
แล้วก็มีการขึ้นไปตรวจบนรถทัวร์โดยสารประจำทางสายแม่สายกรุงเทพค่ะ
พอขึ้นไปเนี่ยเห็นเยาวชนชายสองคนมีอาการดูแล้วมีพิรุษ
ก็เลยขอตรวจดูสัมภาระที่นำไปด้วยก็เจอแบบนี้เลยค่ะ
มียาบ้าแล้วก็ยาไอซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋าเสื้อผ้าทั้งสองใบ
ตำรวจก็เลยควบคุมตัวทั้งคู่เอาไว้
ยาบ้าชุดนี้อย่างที่กล่าวไปเมื่อข้างต้น
เป็นครั้งแรกที่มีการตรวจยึดของกลางและมียาบ้าที่เป็นตาประทับห่ออักษร
ซึ่งก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะต่างจากก่อนหน้านี้
เพราะว่าก่อนหน้านี้ส่วนใหญ่ของกลางที่ยึดได้
ก็จะเป็นยาบ้าที่มีตรามือจับกันแล้วก็ตราเลขเก้าเก้าเก้าค่ะ
ซึ่งเบื้องต้นทั้งสองคนก็ให้การบอกว่าเดินทางมาจากอำเภอแม่จันทร์
บอกว่าให้ไปรับกระเป๋าทั้งสองใบที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดเชียงราย
แห่งที่สองค่ะจากนั้นก็ให้นำไปส่งที่สถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิด
ทำแบบนี้เพื่อแลกกับค่าจ้าง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
โดยได้รับค่าจ้างล่วงหน้ามาแล้ว สี่พัน บาทค่ะ
ตำรวจเขาก็เลยตั้งข้อหาร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
ยาบ้าและยาไอซ์ไว้ในความครอบครอง

แล้วก็นำตัวเยาวชนทั้งคู่พร้อมกับของกลาง
ส่งดำเนินคดีในฐานะเยาวชนต่อไป
รวมถึงจะเร่งขยายผลติดตามตัวด้วยนะคะ
ว่านายอาร์ตและนายบอยเนี่ยเป็นใครเพื่อจะนำตัวมาดำเนินคดีค่ะ
เป็นยาบ้าของกลางที่มีจำนวนมาก
แล้วก็ประเด็นสำคัญคือเป็นยี่ห้อใหม่ด้
ใช่ไม่เคยเจอ ไม่เคยเจอไม่เคยจับได้มาก่อนนะคะ